คุณผู้ชมคะเขาว่ากันว่าหลังจากพี่แหนมรณเดชนะคะ
เลิกลากับคุณแป๊กออนจิราไปแบบน้ำตาตกในอะนะ
ล่าสุดค่ะก็ได้มาอัปเดตเรื่องราวความรักกับบันเทิงไทยรัฐด้วยนะ
นี่ดูซะก่อนดูภาพตอนนี้ก็แฮปปี้ดี

เธอคนนี้ค่ะเป็นที่มาของซิงเกิล
ใหม่ว่าแอบหรือเปล่านะสงสัยจริง

ๆให้กระชุ่มกระชวยหัวใจกันเลยค่ะ

ใช่ก็ไปเจอกันที่

ใช่ฉันไปทำอะไรที่โน่น

เออครับ
ตายแล้วมีความเขินมีความแบบ

จะเขินแรง เออนะคะ คิดซะว่าเป็นตัวเองหรือเปล่า เป็นแบบสาวนอกวงการ
หลุดมาว่าน้องก็เด็กๆอะไรอย่างเงี้ยก็สดใสน่ารักดี

ก็มีลงรูปนะแปลว่าต้องมีรูปใช่ไหม

ถ้าเข้าไปเจอแล้วไม่เจอล่ะทำไง
อาจจะมีมือหรือเปล่าอาจจะมี ใบหู เห็นเงาเงาอะไรอย่างเงี้ยหรอเอาไปตามส่องกันดูเอาเองก็แล้วกัน
ถ้าอยากรู้ว่าแฟนพี่แหนมคนนี้เป็นใครอะไรอย่างนี้นะคะ